เรื่องนี้ก็ต้องการความคิดเห็นจากคุณผู้ชมเหมือนกันค่ะ

กรณีนั่งเบาะหลังต้องรัดเข็มขัดนิรภัย

แถวตรงที่มันแคปมันไม่มีเข็มขัดนิรภัย
แล้วยังไงต่อไปคนจะนั่งตรงนี้ไม่ได้ใช่ไหม

จะมีผลบังคับใช้ ห้า กันยายนนี้นะคะ
ถ้าเกิดว่าเบาะหลังไม่คาดเข็มขัดนิรภัย

พัน แล้วมันก็เลยกลายเป็นที่มาไงดอมคุณผู้ชม
ว่าจะเป็นจุดจบของรถกระบะแข็บหรือเปล่า
กรรมมันมาตกกับคนที่ขับรถกระบะแข็บหรือเปล่า
นี่คนไทยนั่งมาจะเป็นร้อยปีแล้วนะ

เขาอุตส่าห์ซื้อรถมาราคาแบบเป็นล้าน
แล้วอีกหน่อยเนี่ยมันกลายเป็นว่ากระบะแข็บนั้น

เดี๋ยวลองฟังเสียงของคนใช้รถใช้ถนนหน่อยดีไหม

ที่พ่อค้าข้าวหน้าหมูทอดที่เชียงใหม่
ดูซิว่าคุณอรุณคิดเห็นกับเรื่องนี้ยังไงค่ะ

ผมคิดว่าน่าจะเอื้อประโยชน์ให้ใครหรือเปล่า
เกี่ยวกับบริษัท ผลิต สายคาดเบลต์อย่างเงี้ย

ผมนะ ก็เดือดร้อนนะพี่เพราะเราต้องเอารถไป ทำงาน
ลำบากแล้วครับตอนนี้ถ้าออกกฎหมายมา

นี่แหละค่ะได้ฟังเสียงสะท้อนของประชาชนแล้ว
แต่ว่าฟังในเรื่องของแง่ข้อกฎหมายหน่อยไหม

ได้โพสต์เรื่องนี้นะคะแล้วก็อธิบายให้ฟังว่า
กระบะแข็บเนี่ยไม่ใช่รถยนต์นั่งส่วนบุคคล
ไม่เกินเจ็ดที่นั่งตามกฎหมายนะแต่เป็นรถยนต์บรรทุกส่วนบุคคล
คุณเข้าใจไหมในเมื่อไม่ใช่รถยนต์ส่วนบุคคล

มันก็เลยไม่ใช่เบาะนั่งสำหรับคน คือแคปเนี่ยมันถูกออกแบบ

ทีนี้กฎหมายก็เลยไม่ได้บังคับให้ติดตั้งเข็มขัดนิรภัยตรงแคปไง
เพราะถ้าเกิดว่าไปติดเข็มขัดนิรภัยอันนี้ผิดนะ
ผิดเป็นการดัดแปลงสภาพรถให้มันผิดไปจากการจดทะเบียน ครับ
ดังนั้นค่ะทางทนายเกิดผลบอกว่าจริงๆตรงแคปเนี่ยนั่งได้

เพราะว่ากระบะแข็บมันไม่สามารถติดเข็มขัดนิรภัยได้
ถ้าเกิดติดตั้งอาจจะเป็นความผิดอย่างที่ดิฉันบอก
ตรงนี้ก็ชี้แจงแบบเคลียร์แล้วก็เข้าใจ
แต่กระบะแข็บเนี่ยคุณผู้ชมเตือนกันตรงเลยนะ
เวลาบรรทุกคนทีไรเนี่ยแล้วประสบเหตุความสูญเสียมันเยอะนะฮะ